แต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าความหวานมันยังมีอีก
คู่นี้คุณผู้ชมคู่โบมิกไงล่ะขวาน
บอกเลยว่าโบมิกเนี่ยนะตอนก่อนเป็นคู่จิ้นใช่ไหม
ตอนนี้เป็นคู่จริงแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูความหวานซะหน่อยละกันนะคะ
ว่าเป็นยังไงบ้างคู่นี้มีแต่หลายคนอิจฉาด้วย
ฉันชอบนะคู่นี้เพราะว่าเขาเป็นคู่ที่แบบว่าต่างคนก็กล้าเปิดตัว

ซึ่งบอกว่าคู่นี้นะคะขึ้นชื่อความหวานไม่แพ้ใครค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเห็นสาวโบเขาโพสต์รูปยิ้มหวานให้กล้อง
ใช่แล้วก็ลงแคปชั่นด้วยพี่แจ๊ค
เป็นรูปหัวแล้วก็หน้ายิ้มรูปหัวใจแล้วก็หน้ายิ้ม
นี้แหละทีแรกแฟนคลับเขาว่าไงเจ๊

เพราะว่าสาวโบเนี่ยมักจะแจกความสดใสให้แฟนในโซเชียลแบบนี้ทุกวัน
แต่มองดูด้านหลังคุณผู้ชมดูให้ดู ใช้สายตาเพ่งพินิจแล้วนะคะ เงาเงาใครเงาใคร คุณ มันยังไงคะแม่ ตากล้องอะตากล้องอะ
มิคทองระยะของฉัน ของฉันแต่ตอนนี้เป็นของโบไปแล้ว
กันดีแล้ว หวานแล้วจริงๆอะตอนนี้เขาอยู่ต่างช่องแล้วนะคะ แต่ทั้งคู่ก็เพี้ยนเวลามาหาอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ
ซึ่งนะคะเขาก็ไปคอมมงคอมเมนต์กันเนี่ยค่ะบอกว่าคนถ่ายน่าจะหล่อมาก
นี่ ยืนยันด้วยตัวเองนะคะ อยากจะบอกว่าคู่นี้นะเขาโชว์หวานผ่านเลนส์กันแบบหลาย ใช่แล้ว
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเขาโชว์กันมาหลายภาพแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทริปนะคะฉลองเบิร์ตเดย์ของสาวโบค่ะ
ส่งยิ้มหวานให้กับแบบหมู่มวลดอกมงดอกไม้ไหนจะรูปคู่เซลฟงเซลฟี่นะคะ
ไหนจะเล่นแบบติ๊กต๊อกน่ารักเฮฮาเรียกว่าคู่นี้มันน่ารักจริงๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นี่แหละก็เข้าเลยนะกับบรรยากาศวันวาเลนไทน์แบบนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็เอามาให้ดูนะคะ
สาวโสดก็ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะไม่เป็นไรเนี่ยแหละคือความหวังของเรา